มาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะครับ
เหตุที่นักท่องเที่ยวสาวอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวนอเวย์เนี่ยนะครับ
ก็ถูกคนไทยล่วงละเมิดทางเพศ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะพงัน
คนที่ล่วงละเมิดทางเพศทำทีทำท่า
ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์นี้
ในการหากระโปรงกระเป๋าที่สาวนอเวย์ทำหายไป
แต่ปรากฏสุดท้ายลวงสาวนอเวย์ไปข่มขืน
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ยอมรับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ
เลียงเหตุการณ์ที่เรียกว่าทั้งสะเทือนใจ

ต่อเรื่องของการท่องเที่ยวเกาะพงันอีกแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด
ต่อเนื่องวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
คืนวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์นะครับ

ได้เข้าแจ้งความที่สพเกาะพงัน
บอกว่าถูกคนร้ายซึ่งเป็นคนไทยข่มขืน
ซึ่งเธอบอกว่าเธอทำกระเป๋าเงินหาย
แล้วเธอก็เดินหากระเป๋าเงิน

และปรากฏว่ามีผู้ชายไทยคนหนึ่งเนี่ย

เป็นพลเมืองดีจะมาช่วยเธอในการหากระเป๋า

จากนั้น ดันนำเธอไปข่มขืนซะงั้นนะครับ

พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
วันที่สิบสองพฤษภาคมแต่เช้าเลยนะ

พร้อมสอบปากคำนักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์
เล่าเหตุการณ์ว่าในคืนเกิดเหตุ
เมื่อมาถึงที่พักพบว่ากระเป๋าเงินของเธอหล่นหาย
จึงชวนเพื่อนชายชาวต่างชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหา
แต่เพื่อนชายช่วยตามหาไม่นาน
ก็ขอตัวกลับไปที่พักก่อน

ส่วนตัวเธอเองนั้นยังพยายามเดินตามหากระเป๋าเงินต่อไปอีกนะครับ
ระหว่างทางเจอชายรูปร่างสันทัศน
นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดู
ชายรูปร่างสันทัศน์เป็นคนไทย
ผมสั้นสวมเสื้อผ้าชุดดำ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาทักทายเธอ

ผู้ชายคนนี้อาสาช่วยพาไปหากระเป๋า
ก่อนจะพากันขึ้นรถไปหากระเป๋าตามถนนลูกรังสายหนึ่ง

เส้นทางตรงที่พาไปหากระเป๋าเนี่ยเส้นทางมันแปลก
เธอก็เลยถามผู้ชายคนนี้ว่าน่าจะมาผิดทางหรือเปล่า

แต่ชายคนนั้นกลับไม่ยอมจอดรถ
ที่เธอจะตัดสินใจกระโดดลงจากรถจักรยานยนต์

แล้วก็คว้าตัวเธอไว้ผลักล้มลงป่าย่าข้างทาง
ก่อนจะใช้มือดึงกางเกงของเธอลง
หญิงสาวพยายามต่อสู้และร้องให้คนช่วย

ตุ้ยท้องหรือว่าชกท้อง
หก ครั้ง ก่อนที่จะลงมือข่มขืนเธอนะครับ

ชกเธอที่หน้าท้องอีกครั้ง

หลังเกิดเหตุตำรวจพยายามตามแกะบรอย

ขณะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวสาวข้างถนน

นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง

หรือฉายามอสเดนคุกอายุ สามสิบสาม ปี
ฉายาแบบนี้คือเขาเคยติดคุกมาแล้ว

จะถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ใช่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาได้ถึงวัน

แล้วก็มาก่อเหตุ

คือเขามาสมัครเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ที่เกาะพงัน
พร้อมแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายให้ผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะ
ที่ไม่สามารถขัดขืนได้

จากการตรวจสอบเบื้องต้นนายเรวัต
เคยถูกเจ้าหน้าที่สพเกาะพงัน
จับกลุ่มข้อหานี่แหละมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายแล้วก็สารตัดสินจำคุกไปแล้ว
จะปล่อยตัวออกมานี่เองนะครับ
การจับกลุ่มตัวของนายมอสเดนคุกได้ครั้งนี้
ถือว่าเป็นการทำงานอย่างรวดเร็วของเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
ใช่เพราะว่าใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนรอยต่อระหว่างวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ถึงอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม
แต่เมื่อคืนสองทุ่มตำรวจสพเกาะพงัน
ตำรวจของตรวจคนเข้าเมืองของสุราธานี
ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยและก็ทหาร
สามารถที่จะลากตัวนายมอสเดนคุกมาได้
แล้วก็นายมอสเดนคุก วันนี้ถูกนำตัวนะคุณนะ
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เดินคนเดียวในที่เปลี่ยวเหมือนกัน

ทีนี้เขาก็เลยวางแผนเลยในการที่จะพาไปข่มขืนนะครับ
ใช่แล้วดูสิคือเพิ่งพ้นออกจากคุกมา
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้คือหลายคนเวลาที่ตามข่าวแบบนี้
แล้วก็จะบอกว่าคนแบบนี้ไม่น่าปล่อยออกมา
ถ้าเกิดว่าพอปล่อยออกมาแล้วมาทำความผิดแบบนี้
โทษครั้งต่อไปคือต้องได้รับโทษให้สะสมกว่าเดิมด้วย
คือแล้วมันก็เสียชื่อเสียงของการท่องเที่ยวด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ